โจทย์ลูกค้าที่ชอบลืมกระเป๋าสตางค์
ได้พัฒนาระบบให้มีความเสถียรปลอดภัย
รองรับการขยายตัวอย่างรวดเร็วในอนาคต
พร้อมผลักดันประเทศไทยเข้าสู่สังคมไร้เงินสด
ตามแผนเศรษฐกิจประเทศไทย สี่จุดศูนย์
ธนาคารไทยพาณิชย์ใช้งบประมาณ สี่พัน ล้านบาท
พัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์มเต็มรูปแบบ
โดยลูกค้าจะได้สัมผัสหน้าตาของแอปพลิเคชันที่น่าใช้มากขึ้น
ลบภาพแอปพลิเคชันการเงินที่คุ้นเคย

โดยไม่จำเป็นต้องสะสมคะแนนค่ะ
ระบบความปลอดภัยบนแอปพลิเคชันตามมาตรฐานสากล
โดยไทยพาณิชย์ยังสร้างความมั่นใจมากขึ้น

เป็นครั้งแรกของวงการธนาคารด้วย

จากปัจจุบันที่มีจำนวนผู้ใช้งานกว่า สี่ ล้านคน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน